คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเขาบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ตอนนี้เขากลัวมากเลยเรื่องของผีแม่ม่าย คราวนี้มันน่ากลัวจริงจริง ครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงนะผมสีแดงผมยาวมาเลยมาเข้าฝัน
แล้วก็มาถามหาคนที่ชื่อประสิทธิ์ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งประสิทธิ์ตาย
อย่างนั้นเลยอะค่ะตอนนี้ในพื้นที่ก็เลยเหมือนหลายหลายพื้นที่ที่เขาเชื่อเรื่องผีแม่ม่ายอะ
เขาก็จะเอาเหมือนกับเสื้อสีแดงมาแขวนเอาไว้ผู้ชายก็ต้องทาเล็บสีแดง
เหมือนกับว่าไม่ใช่ผู้ชายนะอะไรแบบเนี้ย บ้านนี้มีแต่ผู้หญิง
อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะกลัวว่าผีแม่ม่ายจะมาเอาวิญญาณของผู้ชาย
เขาก็เล่าว่าเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้แหละเอาเสื้อสีแดงมาแขวน
หน้าประตูปากทางเข้าหมู่บ้านริมถนนเพราะว่ามีชาวบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านตาปูดที่ชื่อว่านายประสิทธิ์ไปทอดแหกับเพื่อนที่หนองน้ำของหมู่บ้าน
ระหว่างกลับบ้านชวนกันดื่มเหล้าพอตื่นเช้ามาตายเลย
อย่างนี้ ยายขาวบอกว่าเขาฝันนะผู้หญิงผมยาวสีแดงตัวใหญ่
มาถามหาประสิทธิ์บ้านประสิทธิ์อยู่ไหนก็เลยบอกว่าที่นี่แหละบ้านประสิทธิ์
เพราะว่าสามีของยายก็ชื่อประสิทธิ์เหมือนกันครับหลังจากนั้นผู้หญิงผมแดงก็หายไป
ตื่นเช้ามาอ้าวนายประสิทธิ์ชาวบ้านบ้านตาปูดเสียชีวิต
ซึ่งสามีของยายไม่เสียชีวิตประสิทธิ์อีกประสิทธิ์หนึ่งตาย

ใช่สามีคุณยายโชคดีไม่ตาย
โอ้โห ตกใจหมดเลย
มาถามหาบ้านยายเนี่ยข่าวมันก็เลยแพร่กระจายไปทั้งตำบลนะคะ
คุณผู้ชมก็เลยเชื่อว่าผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้าน
เขาก็เลยกลัวกันใหญ่เลยนะคะ
ก่อนตายก็ไปหว่านแหนู่นสระน้ำนู่น ครับ ก็มาก็กินเบียร์กินเหล้ากินอะไร ครับ

เนาะ คนที่คนที่จะตายเนี่ย อีกอีกบ้านหนึ่งก็ฝันเห็นว่า มีคนก็บอกว่า มาเอาคนชื่ออะไรนะแกชื่ออะไรนะ นามสกุลนามสกุลยืนยาวไปทำอีกคนหนึ่งเข้าฝันแล้วเขาบอกว่า คนนั้นนะชื่อเหมือนกัน แต่แต่ว่านามสกุลน่ะไม่เหมือนกัน ครับ ชื่ออะไรนามสกุล
เขาบอกไม่ใช่เขาเขาบอกว่าอยู่ทางทางทิศนู้น พอดีเขาก็เลยคนที่โน่นตายชื่อ เดียวกันแต่ว่านามสกุลคนละนามสกุล อืมอ๋อ

เกี่ยวกับการนอนตายนี่แหละ

เขาบอกว่ามีคนฝันใช่ไหม ใช่

เขาขอแต่ผู้ผู้ชาย เขาขอ
สามีคุณยายก็เลยกลัวไปด้วยเลยมาถามหาประสิทธิ
แต่ประสิทธิ์อีกหมู่บ้านหนึ่งตาย

ดื่มเหล้าแล้วก็นอนตื่นเช้ามาตายเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบให้เพิ่มนะว่าจริงแล้วสาเหตุคืออะไร
ถ้าหากว่าไม่ใช่ผีแม่ม่ายอย่างที่เขาเชื่อกันนะ

แต่คุณตาประสิทธิ์สามีของคุณยายขาวนี่ก็นี่ก็ดื่มอยู่นะใช่ไหม

ระหว่างทางกลับบ้านก็ชวนดื่มเหล้าเหมือนกันใช่ไหม

ไปทอดแห่แล้วดื่มเหล้าแล้วก็นอนแล้วก็ตาย

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีข้อมูลว่าตกลงแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ใช่หลายครั้งที่พอดื่มเหล้าเยอะมาก
ร่างกายช็อกแล้วมันก็เสียชีวิตได้นะ
แต่ความเชื่อเพื่อความสบายใจก็ทำได้นะฮะ